แม่วัยใสอายุ สิบหก ปีไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้วปรากฏว่าตอนเจ็บท้องนอนรอการคลอด
สิ่งที่เจอครั้งแรกที่ทำให้เธอเสียความรู้สึก
นั่นก็คือเธอเจอกับเจ้าหน้าที่ห้องคลอดที่เมาเหล้า
มันเป็นไปได้เหรอคะปฏิบัติหน้าที่อยู่
คือความจริงสติสัมปัชญะต้องครบต้องพร้อมไง
มาทำงานแต่เมาเหล้าแล้วเราเป็นคนที่กำลังจะคลอดแล้ว

กำลังจะคลอดแล้วเจอเจ้าหน้าที่แบบนี้จะไว้ใจได้ยังไง

เรื่องที่สองเธอก็คลอดกับคุณหมอตามปกติ
แต่หลังจากนั้นเธอมีอาการเจ็บอาการป่วย
แล้วไปตรวจกับหมอที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
พบว่าหมอโรงพยาบาลเก่าที่ทำคลอดเธอเนี่ย
ลืมผ้าก๊อสทิ้งไว้จนเกือบจะทำให้เธอมดลูกเน่า
โพสต์เรื่องราวขอความเป็นธรรมของแม่วัยใสอายุ สิบหก ปี
บอกว่าตอนนั้นเป็นเวลากลางคืน
และหัวหน้าเจ้าหน้าที่ห้องคลอดมีอาการมึนเมา
เด็กสาวนอนรอคลอดจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น
พยาบาลจึงได้ฉีดยาเร่งคลอดให้จนคลอดทารกออกมาเรียบร้อย
พักฟื้นแล้วก็ได้กลับบ้าน
เหตุการณ์แรกไปแล้วนะเจ้าหน้าที่เมาเนี่ย
ก็คลอดลูกได้ตามปกติแล้ว
เด็กสาววัยสิบหกกลับมาพบว่ามีอะไรปูดนูนออกมาจากช่องคลอด

แต่ด้วยความที่ไม่รู้คิดว่าเป็นแผลนูน
จากการผ่าตัดคลอดหรือว่าจากการทำคลอด

เด็กสาวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเดิมอีกนะครับ
แต่พยาบาลก็แจ้งว่าก็ไม่เห็นเจออะไรที่ผิดปกตินี่นะ
กระทั่งเวลาผ่านไป สี่สิบห้า วันแล้ว
เด็กสาวคนนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอื่นในจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนแรกคลอดลูกที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์นะ
มา สี่สิบห้า วันไปตรวจที่โรงพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการ
คุณหมอที่โรงพยาบาลที่สมุทรปราการแจ้งว่า
มีผ้าก๊อสติดคาอยู่ในช่องคลอดสองชิ้น
และหมอก็ทำการผ่าแล้วก็ดึงผ้าก๊อสนั้นออกมา
ส่งให้ผู้เสียหายไปตรวจภายใน
แล้วก็พบว่าภายในช่องคลอดของผู้เสียหายนะคุณ
มีบาดแผลจำนวนมากในมดลูก

อย่างไรก็ตามหลังจากติดต่อไปยังโรงพยาบาล
ต้นเหตุที่ทำคลอดที่จังหวัดสุรินทร์นั้น

ทางโรงพยาบาลยังไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบใดนะครับ
หลายคนอ่านโพสต์นี้แล้ว
เข้ามาแสดงความคิดความเห็นหลากหลาย
มีบางคนแชร์ประสบการณ์บอกว่าโรงพยาบาลที่จังหวัดสุรินทร์
ที่เชื่อว่าคุณแม่วัยสายคนนี้ไปทำคลอด
น่าจะเป็นที่เดียวกันกับที่เธอเคยไปรักษามา
โดยยืนยันอีกเสียงว่าเจ้าหน้าที่บริการไม่ดีจริง
เป็นคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างนานาด้วยนะครับ
และมีบางคนแชร์เรื่องราวบอกว่าน้องสาวของเธอก็เจอเคส
หมอลืมเข็มเย็บแผลในช่องคลอด
โอ้โหนี่ก็น่ากลัวทำให้คนอื่นที่เข้ามาอ่านถึงกับช็อกเลยนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการโยงไปถึงการใช้บริการ
ตามสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
แล้วก็ทำให้รักษาได้ไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ
หลายคนเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
อยากให้ต้นสังกัดตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่
ของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทั้งหมอที่ทำคลอด
ผู้ช่วยหมอพยาบาลต่างที่ทำคลอดเด็กสาววัยสิบหกคนนั้น
รวมถึงหากพบว่าผิดจริง
หรือว่าเขาเรียกว่าทำงานช่วยจริงในโลกโซเชียลเขาบอกแบบนี้
ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ
ทั้งนี้กรณีแพทย์ใส่ผ้าก๊อสในช่องคลอด
ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำคลอด
โดยหลังคลอดแล้วนะแพทย์จะสอดผ้าก๊อต

แล้วก็จะมีการนัดดึงออกภายใน สองถึงสาม วัน
แต่กรณีของหญิงสาววัยสิบหกคนนี้
หมอไม่ได้เอาออกนานถึงสี่สิบห้าวัน
คนในโลกโซเชียลเขาบอกว่าน่าจะเป็นความประมาทเลินเล่อ
ของหมอของเจ้าหน้าที่นะครับ
หรือว่าเรื่องของการนัดหมาย
ในการที่จะดึงผ้าก๊อสนั้นออกจากช่องคลอดของสาวคนนี้นะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ